ภายในการกีฬาแห่งประเทศไทยที่หัวหมากนะคะ
ก็ได้มีการรวบรวมเรื่องราวพระอัจฉริยภาพด้านกีฬา
ของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮาภูมิพลอดุลยเดช
พร้อมทั้งยังจัดแสดงฉลองพระองค์ทรงแบตมินตัน
และเรือใบฝีพระหัตถ์ลำแรกด้วยค่ะ

เมื่อเดินเข้ามาภายในพิพิธภัณฑ์กีฬาแห่งชาติ

ทรงเริ่มต่อเรือลำนี้เมื่อเดือนธันวาคมปี สองพัน
และพระราชทานนามว่าเรือราชปะแตน
หมายถึงแบบอย่างของพระราชา
พระองค์ทรงเคยใช้เรือลำนี้ลงแข่งขันกับเจ้าชายฟิลิป
ดยุคแห่งเอดินเบอระ พระราชสวามี
ในสมเด็จพระราชินีนาถเอลิซาเบธที่สองแห่งสหราชอาณาจักร
ในโอกาสที่เสด็จมาเยือนประเทศไทย
ในฐานะพระราชอาคันตุกะส่วนพระองค์
และเรือลำอื่นอีกรวม สามสิบสี่ ลำ
ใช้เส้นทางไปกลับพัทยาเกาะล้าน
ซึ่งการแข่งขันเรือครั้งนี้นับเป็นครั้งแรกของพระองค์และทรงชนะเลิศด้วย
ถัดเข้ามาเป็นฉลองพระองค์ทรงเรือใบเพียงชุดเดียวที่พระราชทานให้
หลักๆแล้วจะมีพระมาลาหรือหมวกที่จะเห็นบ่อยตามภาพในอินเทอร์เน็ต
และเสื้อโปโลสีขาวปักตรงหน้าอกเป็นรูปในหลวงรัชกาลที่ เก้า ทรงเรือใบ
ตัวที่ทรงฉลองพระองค์ในการแข่งขันกีฬาแหลมทองครั้งที่สี่

และทรงคว้าเหรียญทองเมื่อวันที่ สิบหก ธันวาคม ปี สองพัน

จึงสถาปนาให้วันที่ สิบหก ธันวาคมของทุกปี
เป็นวันกีฬาแห่งชาติอีกด้วย
ท่านก็ทรงปฏิบัตินะคะทุกๆอย่าง
เฉกเช่นนักกีฬาทีมชาติไทยคนอื่นๆด้วยเหมือนกันนะคะ
ในการสมัครเข้าแข่งขันก็มีใบสมัครเข้าแข่งขันนะคะ
ที่ท่านเห็นอยู่ในตู้นี้จะเป็นของจริงนะคะ
มีชื่อ ของพระองค์ท่านนะคะ กับทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตน์
แล้วก็ ทั้งสองพระองค์เนี่ยทรงชนะเลิศ
ในการแข่งขันเรือใบนะคะร่วมกันได้รับเหรียญทองนะคะ ค่ะ
แล้วในการขึ้นรับรางวัลนะคะ
เป็นผู้ ถวายรางวัลชนะเลิศ
แก่พระองค์ท่านนะคะ
ซึ่งในครั้งนั้นก็เป็นที่มาของ สิบหก ธันวาวันกีฬาแห่งชาติด้วยค่ะ
เช่นเดียวกับฉลองพระองค์ทรงกีฬาแบดมินตันชุดสีขาวที่เห็นกันบ่อย
ก็ถูกเก็บไว้ในพิพิธภัณฑ์แห่งนี้
ทั้งฉลองพระบาทสีขาวยี่ห้อดันลอป
และชุดฉลองพระองค์สีขาว ยี่ห้อชาวจูดองจากประเทศฝรั่งเศส
จะเป็น ชุดฉลองพระองค์ทรงกีฬาแบดมินตัน
จะเห็นได้ว่ามีแบรนด์หรือตรายี่ห้อของเสื้อ
เนี่ยนะคะยี่ห้อชาจูดองของปารีสหรือฝรั่งเศส
ถ้าผู้ที่สังเกตแล้วก็จะเห็นได้ว่าชุดนี้เนี่ย
เป็นฉลองพระองค์ที่พระองค์ ทรง ใช้
นะคะกับกีฬาแบดมินตัน
ซึ่งเราจะเห็นภาพได้ในอินเทอร์เน็ต
หรือในพระบรมฉายาลักษณ์ที่ได้มีการเผยแพร่

ทรงฉลองพระองค์ชุดนี้เลย
กับรองเท้า แบดมินตัน
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮาภูมิพลอดุลยเดช
เสด็จพระราชดำเนินมาตรงนี้
เพื่อทรงเปิดป้ายสนามกีฬาราชมังคลากีฬาสถาน
ก่อนที่จะเสด็จพระราชดำเนินไปประทับบนแท่นพิธี
เพื่อทรงเปิดการแข่งขันกีฬาเอเชียนเกมครั้งที่ สิบสาม เมื่อปี สองพัน
ปิดท้ายด้วยพระบรมราโชวาท
ในพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
ในวันเปิดการแข่งขันกรีธานักเรียนประจำปี
เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพัน
การกีฬานั้นนับเป็นอุปกรณ์การศึกษาที่สำคัญยิ่ง

มีจิตใจอดทนกล้าหาญรู้แพ้รู้ชนะ
ปลูกฝังพลานามัยให้แข็งแรง
เป็นปัจจัยส่งเสริมให้เด็กเป็นผู้มีสมรรถภาพ
ทั้งในทางจิตใจและร่างกาย
เป็นผลสืบเนื่องไปถึงการเป็นพลเมืองของชาติ
อันเป็นยอดแห่งความปรารถนา